เรื่องต่อไปนี้เด็กตกเป็นเหยื่อของผู้ใหญ่นะฮะ
เด็กคนหนึ่งเขาก็โพสต์รูปของเขาในโซเชียลในเฟซบุ๊ก
เจอคนที่ไม่หวังดีเอารูปน้องคนนี้ไปโพสต์ในกลุ่มลับชื่อว่าซ่องพระนคร
เชิญชวนว่าน้องคนนี้ขายบริการทางเพศ
เชิญชวนให้คนไปซื้อบริการทางเพศซึ่งน้องเขาไม่ได้ทำ
พ่อแม่ก็ต้องพาไปแจ้งความนะฮะ
พ่อแม่ของเด็กหญิงอายุสิบห้าปีคนนี้เป็นผู้เสียหายนะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักห้วยคว่างนะฮะ
แล้วก็เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าซ่องพระนคร
เนื่องจากว่าทั้งสองเพจเนี่ยนำรูปภาพของลูกสาวของเขาเนี่ย
และเพื่อนอีกหนึ่งคนที่อายุสิบห้าปีเท่ากันเนี่ย
ไปโพสต์ว่าเด็กสองคนนี้ขายบริการทางเพศ
คนหนึ่งราคา หนึ่งพัน ซื้อได้อีกคนนึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
และยังมีข้อความว่าลูกสาวคนสวยของนายตำรวจต้องการหาประสบการณ์
ไม่เกินสามคนเพิ่มคนละสองร้อย
งานดีสมวัยไม่เร่งงานตามใจแขก
หมายความว่า เขาจัดเซ็กหมู่นะ ไม่เกินสามคนกับเด็กหนึ่งคนนะฮะ
แล้วก็มีภาพของแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีเนี่ย
ไปโพสต์ว่าแม่เขาเป็นแม่เล้าด้วยนะ
อ้าว อ้าวทีนี้ก็เสียไปทั้งแม่เสียทั้งลูกเลยเสียหายอย่างมาก
คือเขาไม่ได้ทำนะฮะ ด้านเด็กหญิงผู้เสียหายให้การบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในกลุ่มเพจของกำจัดขยะโซเชียล เอ็น ศูนย์ เก้า แปด อยู่แล้ว
ก็เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งแหละในโซเชียลในเฟซบุ๊กนะฮะ

ต่อมามีคนเอารูปของเธอจากเพจ
ไปโพสต์ขายบริการทางเพศในเพจที่ชื่อว่าซ่องพระนคร
แล้วก็ทักท้าทายว่าไปแจ้งความได้นะ
อ่าแบบนี้ อ่า ก็แจ้งสิคะ
แม่ของผู้เสียหายก็บอกว่าเมื่อลูกเล่าให้ฟัง
ทางพ่อของเด็กก็เลยส่งข้อความไปสอบถามทางเพจว่า
ทำไมทำไมคุณถึงเอาภาพลูกสาวผมไปโพสต์แบบนี้
ตอบกลับมาว่าดีไหมดีใจไหมลุง
มีความรู้สึกยังไงที่เห็นลูกสาวขายบริการ
โอ้โห นี่ พ่อนี่คือเลือดขึ้นหน้าเลย แอดมิน แอดมินเพจ
อ้าวเอาลูกเราไปทำแบบนี้ยังจะตอบแบบนี้
แล้วเรียกว่าดีใจไหมลุงนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจโรงพัก ขอไปคุณผู้ชมนะฮะ

ต้องเป็นโรงพักห้วยขวางนะห้วยขวางนะฮะ
เพราะว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็หมินประมาทจึงประสานกับตำรวจปอท.
เพื่อนำตัวผู้ที่กระทำความผิดไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของสนห้วยขวาง

เอาใครที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้ก็
สามารถที่จะไปดำเนินเรื่องแจ้งความกันได้นะครับ